หมอช้างออกมาทักเรื่องว่าดวงกากบาท
ก็ขนลุกขนพองกันทั้งเมืองแล้วมาคราวนี้

เพราะว่าคราวนี้หนักกว่าเดิมอีกนะคะ
โดยเฉพาะสองราศีนะคะหนักนะคะ

คุณจะโดนอะไรบ้างดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
หมอช้างบอกว่าเอาเป็นว่าให้มีสติแล้วกัน
ก็เลยถือโอกาสวันดีวันพระใหญ่นะคุณ

แล้วก็ถือเคล็ดด้วยการให้แสงสว่าง
จะเป็นการบริจาคหลอดไฟบริจาคค่าไฟฟ้า

แต่อย่าเพิ่งตกอกตกใจไปคุณ

เราก็เห็นว่าพระราหูหมายถึงคดีความนะ
ก็ขึ้นโรงพักกันเต็มช่วงนั้น

มันก็เป็นเรื่องขึ้นลงขึ้นศาล
พอสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้แล้วเนี่ย
เรื่องร้ายก็จะค่อยหมดไปนะครับ
ก็จะเป็นช่วงของความก้าวหน้าในวงการบันเทิงนะครับ
วันนี้ก็มาพูดเรื่องเลิกมงคลรับทรัพย์
ซึ่งสี่ปีหรืออะไรที่เกี่ยวกับการเงิน

หรือบางคนบอกว่าอาจารย์ไม่มีตังค์เศรษฐกิจไม่ดี

แต่ว่าใช้ใบเก่าแล้วก็ทำความสะอาดซะหน่อย

เพราะเลิกที่ดีมันอยู่ตอนเช้า๗โมงถึงเก้าโมง

เงินก้อนแรกที่เราใช้หลังจากเปลี่ยนกระเป๋าตังค์ใบใหม่เนี่ย

ก็เป็นเคล็ดลับดีเนาะ
เป็นว่าแบบเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลแหละ
แต่ว่าสิ่งที่เขาแนะนำมาก็ไม่ได้เป็นเรื่องเสียหายอะไรนะคะ
แต่ว่าปังจริงอาจารย์ช้างบอกว่าทำเมื่อสี่ปีที่แล้ว

แล้วปรากฏว่าก็คืองานก็มีงานต่อยอดกันมานะคะ
ต่อเนื่องนะคะนี่ที่เห็นรูปพี่แพทย์อยู่ตอนนี้

กว่ามรสุมตอนนี้ที่เข้าประเทศไทยนะคุณ

ตอนนี้เห็นว่าได้รับข่าวดีกับเขาบ้างแล้ว
จะเป็นเรื่องความรักครั้งใหม่หรือเปล่าหรือยังไงไปฟังพี่แพทย์ค่ะ

ใช่พูดถึงเรื่องพี่แพทย์
พอสิ้นปีนี้กลุ่มราศีมิถุนก็จะดีขึ้น
แล้วก็จะเป็นราศีที่มีการเริ่มต้นใหม่ในหลายเรื่องเลย

ใหม่พูดไม่ได้ครับเขายังมีแฟนอยู่
สิ่งดีอาจจะหมายถึงงานใหม่โอกาสใหม่
ผมว่ามันก็เริ่มดีนะอย่างเห็นข่าวล่าสุดเขาก็มีคุณพ่อ
ใช่เหมือนแบบที่ไม่ได้ปิดมานานก็เปิดก็ได้
ก็ได้เปิดเผยผมว่าอะไรเหล่านี้ก็เป็นนิมิตหมายอันดีกับชีวิตของเขา
เอาเป็นที่แน่นอนว่ายังไงก็จะต้องมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับพี่แพทย์นับประพาอย่างแน่นอนนะจ๊ะ
เรื่องความลงความรักอะไรเนี่ยเป็นเรื่องส่วนตัวของเขา

อันนี้ถามตามข่าวนะคะคุณผู้ชมค่ะ